อุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลากันหน่อยค่ะ

พอตกลงไปข้างทางเสร็จปุ๊บเหินขึ้นมาค่ะ

แล้วมีคนซื้อน้ำชาอยู่ด้วย
คุณงานนี้มีเสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ ครับ
นี่กล้องวงจรปิดนะคะสามารถจับภาพได้ลูกศรสีแดง

ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะค่ะเนี่ย
เป็นอุบัติเหตุแล้วเกิดความสูญเสียขึ้นนะคะ
นำมาเตือนภัยเตือนใจเช้านี้ค่ะเห็นไหมฮะ
นี่ค่ะแวบเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
คือจากภาพจากคลิปเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะ

ฉลับตกลงคูน้ำข้างทางก่อน
แล้วหลังจากนั้นรถก็เหินขึ้นมาค่ะ
ลอยพุ่งไปชนเข้ากับซุ้มร้านน้ำชา

จนซุ้มร้านค้าเนี่ยพังยับเลยนะคะ

หลังคาพับยู่ลงมามากองรวมกันเลยนะ
ตัวร้านคุณดูนะสภาพตัวร้านพังยับแบบนี้ค่ะ
ส่วนรถกระบะเลยไปชนเข้ากับคันดิน
ข้างร้านค้าอีกร้านหนึ่ง

นู่นน่ะนู่นนะคะกระบะกระบะคันเกิดเหตุนี่ค่ะนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงของวันที่เจ็ดธันวาคมเมื่อวานนี้
จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนเพชรเกษมหาดใหญ่รัฐภูมิสายเก่า
ตำบลฉลุงอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
หลังเกิดเหตุพบว่ามีคนได้รับบาดเจ็บสี่คนด้วยกัน
สามีภรรยาเจ้าของร้านชาฉลุงที่ถูกรถกระบะพุ่งชน
แล้วก็อีกสองคนเนี่ยเป็นลูกค้าที่ยืนรอซื้อน้ำชาอยู่ที่ร้านนะคะ
นอกจากนี้ยังมีลูกค้าที่ยืนรอซื้อน้ำชาเหมือนกันค่ะ
คุณรถกระบะเนี่ยพุ่งชนเขาอย่างจังท่านนี้เสียชีวิตนะคะ
ขณะเกิดเหตุค่ะมีชาวบ้านหลายคนที่ยืนอยู่แถวนั้นเนี่ย
แล้วก็จู่รถกระบะก็เหินผ่าน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็น่ากลัวนะคะชาวบ้านบอกแบบนี้
ลอยเฉียดเขาไปนิดเดียวเท่านั้นนะคะ
ลูกค้ากันมาถือกอง พอมาถือกองกันเยอะเลยกันแล้วไงพวกก็ เคก็เรียกแฟนเคก้ามา รถนี้มาจากทางอาจจะ ไปกันเลยครับมันมีมันมันมีคู่ตรงนั้นเลย ครับ รถรถมาเป็นเปลือก ครับมาเร็ว
อยากให้ฟังข่าวนี้ให้จบค่ะคุณผู้ชม
มันไม่ใช่แค่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านเลยไปนะคะ
อยากให้รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรฟังต่อนะคะ
ทีนี้คนขับรถกระบะคนนี้ชื่อว่านายอนันต์นายอนันต์สกุลหลงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
นี่เสื้อสีน้ำเงินคนนี้นะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เขาบอกว่าเพิ่งจะกลับจากโรงพยาบาลกำลังจะกลับบ้านที่อำเภอรัตภูมิ
แต่ระหว่างทางนี่สาเหตุเลยนะ ระหว่างทางไฮไลท์เลยนะคะ
เกิดวูบหลับใน จึงทำให้รถเนี่ยฉลับลงข้างทางแล้วเหินมาชนกับร้านน้ำชาดังกล่าวนะคะ
เขายอมรับว่าวูบไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะแต่พอรถตกข้างทางแล้วเอารถไม่อยู่
รถเนี่ยมันก็เลยพุ่งไปชนกับร้านค้าจนกระทั่งมีคนเจ็บแล้วก็มีคนตายเกิดขึ้น
เตือนนะคะว่าสภาพรถท่านต้องเช็คก่อนออกเดินทางสภาพร่างกายท่านก็ต้องเช็คก่อนออกเดินทางเหมือนกัน
ไม่ไหวอย่าฝืนนะคะนอนก่อนหลับก่อนแล้วค่อยออกเดินทางนะคะ